แต่ว่าอีกหนึ่งความรู้สึกเนี่ยก็คงจะต้องไปสัมภาษณ์
ทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยครับ
เกี่ยวกับความสำเร็จในครั้งนี้ของทีมชาติฝรั่งเศส
ก็บอกว่าเป็นความภูมิใจนะครับ
อีกหนึ่งครั้งเหมือนกันนะครับที่สะท้อนว่า
ความหลากหลายในทีมชาติฝรั่งเศสมันมีส่วนช่วยอยู่แล้วแหละ
ทำให้ฝรั่งเศสประสบความสำเร็จได้
ก็มีโอกาสพูดคุยครับกับทางนายจิลส์การาชงนะครับ
เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
พูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ฝรั่งเศสนั้นคว้าแชมป์โลกครั้งล่าสุด
เขาก็บอกว่าเตรียมตัวนะครับ
ซื้อเสื้อทีมชาติฝรั่งเศสตัวใหม่ที่จะมีดาวแชมป์เพิ่มอีกหนึ่งดวง
ก็คือมีสองดวงแล้วแหละจากเดิมมีอยู่หนึ่งดวงนะคะ
แล้วก็บอกว่าการที่ฝรั่งเศสชนะฟุตบอลโลกครั้งนี้ได้นะครับ
คือนักเตะก็มาจากหลายเชื้อชาติอย่างที่เราเคยเสนอข่าวไป
เขาบอกว่านี่แหละเป็นพลังที่มาจากความหลากหลายของฝรั่งเศส
แล้วก็จะเป็นบทเรียนที่ดีนะครับที่คนฝรั่งเศสแล้วก็คนทั้งโลกจะได้เรียนรู้ว่า
ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนหากร่วมแรงร่วมใจกันก็สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้ครับ It shows them that uh, you can welcome talented people whose origin are very different from many different parts of the world, but uh, together we can be a real team and do great things. And I think it's a good lesson to learn, especially.
For the young generations. ซึ่งนอกจากนี้นะคะท่านทูตฝรั่งเศสยังบอกด้วยนะคะว่าการเก็บชัยชนะในการคว้าแชมป์โลกนะคะมาได้ในเวลาที่ไล่เลี่ยกับวันเฉลิมฉลองวันชาติ ก็เลยทำให้คนฝรั่งเศสทุกๆคนมีความรู้สึกที่พิเศษขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็ยังพูดถึงคู่แข่งในรอบชิงชนะเลิศนั่นคือโครเอเชียด้วยบอกว่าเป็นคู่แข่ง
ที่มีความสามารถเต็มไปด้วยพรสวรรค์แล้วก็เชื่อว่าในอนา
คตโครเอเชียสดใสแน่นอน ถ้าเล่นได้แบบนี้ ค่ะก็เดี๋ยวลุ้นกันในยูโรนะครับหลายทีมที่โชว์ฟอร์มได้ดี อีกสองปีนะครับ